ผลงานของทีมชาติไทยแต่ละชุดวันนี้ถึงเวลาของการสรุปกันแล้วนะครับก็
อาจจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหน่อยว่าบอลไทยในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
หลายชุดของเราผลงานค่อนข้างที่จะผิดหวังนะครับ
แล้วก็โปรแกรมในปีนี้นะครับก็ยังมีให้ลุ้นเชียร์กันต่อนะครับ
มีแปดคะแนนจากห้าเกมที่ลงสนามก็มีแต้มตามหลังเวียดนามจ่าฝูงอยู่สามแต้ม
แล้วโปรแกรมที่เหลืออยู่ของไทยเนี่ยสามเกมแต่เป็นสามเกมที่ชี้ชะตาเราจริงๆนะครับ
ช่วงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับนี่ก็สำคัญครับต้องชนะให้ได้นะครับในการ
เจอกับอินโดนีเซียแต่ว่าเราจะได้เล่นในบ้านนะครับแล้วเกมที่
เกมแรกที่เล่นในบ้านถ้ายังจำกันได้เราชนะสองต่อหนึ่งนะ

แล้วก็ปิดท้ายนะครับสำหรับในรอบนี้ก็คือวันที่เก้า
มิถุนายนจะเจอกับมาเลเซียในการเล่นในบ้าน
คือถ้าดูจากโปรแกรมดูจากสถานการณ์เราก็มีโอกาสนะ
กับสามนัดท้ายถ้าเกิดว่าเก็บชัยชนะได้หมดเก้าแต้มเต็มเนี่ย
การันตีเข้ารอบแน่ก็น่าจะเป็นแบบนั้น ชนะหมดตามที่นิชิโนก็มั่นใจนะ
บอกว่าสามเกมที่เหลือเขาจะชนะหมดนะครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยจริงมันยากต้องมองเกมต่อเกมแล้วกัน
คืออินโดเขาเพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับแต่ไงอย่าลืมเชียร์แล้วกันนะครับ
ที่เทียบกันดูนะครับโปรแกรมของไทยกับทีมอื่นร่วมสายเนี่ย
ก็ไทยได้เปรียบเพราะว่าเราเล่นในบ้านสองเกมไง
แล้วมันเป็นเกมที่คล่อมด้วยคือไปเล่นในบ้านก่อนแล้วก็ออกไปเยือนแล้วก็กลับมาเล่นในบ้าน
คือเทียบแล้วเนี่ยได้เปรียบกว่าเวียดนามแล้วก็มาเลเซียเล็กน้อย
เพราะว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามกับมาเลโปรแกรมเขาก็ได้เปรียบเรา
มันผัดกันอะผัดกันแต่เรามาได้เปรียบช่วงท้ายนะครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยทั้งเวียดนามแล้วก็มาเลต้องมีโปรแกรมตัดแต้มกันเองด้วย
เพราะว่าเหลือโปรแกรมในมืออีกสี่นัดและเล่นในบ้านอีกสามนัด

ชนะรวดไปเลยถูกต้องมีโอกาสเข้าเหมือนกันนะครับ
หากท้ายที่สุดนะครับทีมชาติไทยนั้นผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ
แกรมมันก็จะมีต่อไงไปเล่นในรอบสิบสองทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลก
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเข้ารอบคือตกรอบนี้ก็ยังมีทวนาเมนต์นะครับ
ก็ทำให้ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยโปรแกรมทวนาเมนต์ระดับทวีปเอเชียของไทยจะหมดแล้วนะ

ซึ่งโปรแกรมสำคัญอีกหนึ่งรายการนะครับนอกเหนือจากโปรแกรมในรอบปีของบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ถ้าเราไม่ผ่านเข้ารอบอะไรเนี่ยหรือว่าถ้าเราผ่านเนี่ยยังไงมันมีอยู่แล้ว
ในครั้งที่สี่สิบแปดก็กระโดดแข่งขันคือเดือนกรกฎาคมนะครับ
รายการนี้เราก็หวังจะกู้ศักดิ์ศรีอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าปีที่แล้วเราหวังจะเป็นแชมป์
แต่สุดท้ายเนี่ยจบอันดับสุดท้ายได้ที่สี่
หวังที่จะล้างแค้นด้วย
อุตส่าห์เชิญทั้งเวียดนามแล้วก็อินเดียมา

อีกหนึ่งโปรแกรมนะครับก็คืออาเซียนครับ
อันนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับชิงแชมป์อาเซียน
ไทยก็เสียแชมป์ให้เวียดนามเมื่อครั้งที่แล้วไป
ครั้งนี้มาอีกแล้วครับภารกิจในการทวงแชมป์คืนนะครับ
ก็เตรียมโปรแกรมไว้ในช่วงปลายปีนะครับ
เริ่มรอบแรกในเดือนพฤศจิกายนครับ
คัดเลือกตัวแทนทวีปเอเชียสามทีมไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ไทยเราเป็นเจ้าภาพแข่งระหว่างวันที่แปดถึงยี่สิบหกมกราคมนะครับ
ก็มีทีมร่วมสายอย่างอีรักษ์ออสเตรเลียและบาเรนในรอบแรก
ดูว่าไทยจะไปได้ถึงไหนนะครับกับรายการนี้แล้วก็เราเป็นเจ้าภาพด้วยครับ
กับสิบเก้าปีนะครับในปีนี้เนี่ยถือว่าเงียบเหงาทั้งสองชุด
เพราะว่าเราตกรอบคัดเลือกในศึกชิงแชมป์เอเชียไปหมดนะครับ
ทำให้ไม่มีลุ้นในการเล่นรอบสุดท้ายเพื่อที่จะคัดเลือกไปในรายการฟุตบอลโลก
ทั้งยูสิบเจ็ดเองยูยี่สิบเองดังนั้นนะครับก็จะมีศึกชิงแชมป์อาเซียน
ของทั้งสองชุดเป็นเวทีในการกู้ศรัทธาแล้วก็สร้างทีมซึ่งมันมีทุกปีอยู่แล้วในรายการพวกนี้
แต่สุดท้ายแล้วเราจะเตรียมทีมอย่างไรเพื่อให้กลับมาคัดเลือกแล้วผลงานมันเปรี้ยงหน่อย
ครับก็ฝากไปยังทางสมาคมนะครับเพราะว่าทีมชุดเยาวชนนี้ต้องบอกว่าผลงานยังไม่ค่อยเข้าตา
แข่งขันในรอบสุดท้ายที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ในรอบแบ่งกลุ่มครับ
ไทยอยู่สายเดียวกันกับจีนออสเตรเลียและไต้หวัน

จะไปเจอไขว้สายกับอีกสายหนึ่งนะครับ
ไทยนั้นจะต้องเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศจีนด้วย
ถือว่าเป็นศึกหนักของทีมหญิงชุดนี้นะครับ